หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปของชายหนุ่มคนหนึ่งที่แก้ผ้า
แล้วก็สำเร็จความไคร้โชว์หนุ่มที่มาส่งสินค้าให้ที่บ้านนะครับ
ก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบไปสอบถามเรื่องนี้จากจิตแพทย์นะครับ
โดยแพทย์บอกว่าลักษณะอาการของชายที่ก่อเหตุแบบนี้
ไม่ใช่โรคจิตนะครับแต่เป็นเรื่องของความผิดปกติทางเพศ
รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ คลิปวิดีโอภาพชายกำลังช่วยตัวเองโชว์พนักงานส่งพิซซ่าโดยไม่มีความเขินอายมาจากผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งที่ถูกทวิตต่อๆกันมาระบุพิกัด
ตุย่านแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม โดยเฉพาะสารโซเชียลที่ตัดสินไปแล้วว่าชายคนนี้คงเป็นโรคจิต
และเป็นภัยต่อสังคมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยในคลิปจะเห็นว่าเมื่อพนักงานมาส่งของตามออเดอร์
ชายคนนี้ก็สำเร็จความไคร้โชว์ต่อหน้าต่อตาพนักงานส่งของทันที
ในความตกตะลึงของพนักงานที่เห็นภาพดังกล่าว
เจ้าตัวได้แต่ยืนอึ้งแล้วทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป

ในคลิปหากสังเกตดีชายคนนี้ตั้งใจตั้งกล้องไว้
แอบดูว่าพนักงานมาส่งของหรือยัง
เมื่อเห็นว่าเหยื่อเข้ามาก็ปฏิบัติการทันที
แล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้รอรับของที่สั่งไว้
ระหว่างหยิบเงินจ่ายพนักงานก็ฆ่าเวลาด้วยการช่วยตัวเองโชว์ซะเลย
เพราะลูกค้าก็คือลูกค้าแม้จะตกใจก็ต้องเก็บอาการไว้
เพื่อไขข้อข้องใจว่าพฤติกรรมของชายคนนี้
เข้าข่ายการเป็นโรคจิตหรือไม่นั้น
นายแพทยงยุทธ์วงพิรมสารที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตชี้ว่า

ซึ่งทางจิตเวทไม่ถือว่าเป็นความผิดปกติทางเพศ
และเรียกอาการเหล่านี้ว่าความเบี่ยงเบนทางเพศ
ซึ่งลักษณะอาการแบบนี้มีอยู่ด้วยกันสองกลุ่ม
คือกลุ่มเบี่ยงเบนทางเพศและกลุ่มพวกที่ไม่มีความสุขทางเพศ
โดยทั้งสองกลุ่มจะแสดงพฤติกรรมเหมือนกัน
อาทิการใช้เซ็กโฟนการเสียดสีบนรถเมย์
หรือการชอบโชว์ในที่สาธารณะเป็นต้น
แต่กลุ่มคนที่มีอาการเหล่านี้จะไม่ทำอันตรายให้กับผู้อื่น
เพียงแค่มีวิธีการมีความสุขทางเพศโดยวิธีการที่ไม่ถูกต้องเท่านั้น
ซึ่งปัญหาเหล่านี้สะท้อนถึงสังคมไทย
ที่ยังมีปัญหาในเรื่องของการเรียนรู้ทางเพศ

รวมไปถึงการเรียนรู้เรื่องเพศอย่างไม่ถูกต้อง
ขณะที่การรักษาในแพทยงยุทธ์ชี้ว่า
สามารถรักษาอาการเหล่านี้ได้ด้วยการเข้ารับการบำบัด
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการใช้ยาเฉพาะบางส่วน
แต่หัวใจสำคัญของปัญหาเหล่านี้คือป้องกัน
โดยส่งเสริมในด้านความรู้ความเข้าใจและการศึกษาในเรื่องเพศ
เพื่อให้รู้วิธีการจัดการกับปัญหาตัวเองได้อย่างถูกวิธี
นายแพทยงยุทธ์ยังแนะนำด้วยว่าหากเจอคลิปลามกในลักษณะนี้
เบื้องต้นอยากให้ตั้งสติก่อนอย่าเพิ่งไปแสดงความเห็นในลักษณะเป็นเชิงดราม่า
กล่าวว่าพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้เป็นพวกโรคจิต
เพราะนี่เป็นพฤติกรรมความผิดปกติทางเพศที่พบได้บ่อย
ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคนรอบตัวก็เป็นได้
สิ่งที่เราควรทำคืออย่าไปสนใจ
เพราะหากว่าเรายังแชร์ส่งต่อและติดตาม
จะเป็นการกระตุ้นให้คนกลุ่มนี้ทำพฤติกรรมซ้ำ
ดังนั้นหากไม่ได้รับความสนใจจากสังคม
เขาก็จะไม่ทำพฤติกรรมในลักษณะนี้อีก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน